เมื่อวานี้นะคะเรานำเสนอข่าวค่ะ

แล้วก็เกิดอาการหลับในพุ่งชนร้านเฟอร์นิเจอร์แห่งหนึ่ง
ในจังหวัดสงขลาเนี่ยนะคะจนทำให้ร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ย
ไฟไหม้ความเสียหายประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของร้าน

คือเขาพุ่งชนเข้ามาในร้านเลยและหลังจากนั้นนะคะเกิดไฟไหม้
มูลค่าความเสียหายเนี่ยประมาณแปดสิบล้านบาทนะคะ
ตอนแรกเนี่ยตำรวจคิดว่าเอ๊ะเกิดการหลับในหรือเปล่าเนี่ยนะคะ
เพราะว่าพุ่งมาด้วยความเร็วสูงไม่มีการเบรกแต่อย่างใดเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสรุปสุดท้ายคนขับคุยได้แล้วตอนนี้สารภาพเมา
สารภาพออกจากปากแล้วนะว่าเมาแล้วขับ
ใช่เมามานะคะดื่มเบียร์กับเพื่อนมาเนี่ยนะคะ
ส่วนเจ้าของร้านเนี่ยเดินทางไปพบกับนายอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ขอรับความช่วยเหลือเยียวยานะคะ
เหตุการณ์นี้หลังจากที่คนขับเนี่ยขับไปแล้วก็ไปพุ่งชนร้านจนได้รับความเสียหายเนี่ยนะคะ
ก็เข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลหาดใหญ่แพทย์อนุญาต
ให้นายพฤหัสแซ่จิลอายุยี่สิบหกปีซึ่งเป็นคนขับรถเก๋งคันนี้
ไปชนร้านเฟอร์นิเจอร์เนี่ยเดินทางกลับบ้านพักได้แล้วนะคะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงเมื่อวานนี้ครอบครัวก็ดูแลอย่างใกล้ชิดค่ะ
พนักงานสอบสวนสพคหงษ์เข้าสอบปากคำนายพฤหัส
เขายอมรับสารภาพนะคะบอกว่าคืนวันเกิดเหตุไปดื่มเบียร์กับเพื่อนมา
ช่วงนั้นกำลังจะขับรถกลับบ้านแต่ระหว่างทางมันวูบไปเลยค่ะ
ก็เสียหลักไปพุ่งชนร้านเฟอร์นิเจอร์แล้วไฟก็ลุกขึ้น
หลังจากนั้นพอทราบว่ามูลค่าความเสียหายมันสูงถึง แปดสิบ ล้านบาท
สภาพจิตใจเขาบอกย่ำแย่มากไม่ใช่เขาคนเดียวนะ
ครอบครัวก็ย่ำแย่ตามไปด้วยนะคะและอยากจะขอโทษ
บอกว่ายังไม่พร้อมที่จะออกมาชี้แจงรายละเอียดที่เกิดขึ้น
ส่วนคุณแม่นะคะก็คือนางนงลักษแซ่จิลเปิดเผยทั้งน้ำตาเลยบอกว่า
จริงแล้วลูกชายก็เป็นคนดีนะขยันทำมาหากินเป็นเสาหลักของครอบครัวเลย
พ่อตอนนี้ป่วยเป็นโรคมะเร็งออกจากโรงพยาบาลไม่นาน
และแม่ก็ป่วยเป็นโรคไตต้องฟอกไตอย่างต่อเนื่องด้วย
ต้องส่งน้องชายเรียนอีกด้วยทำให้นายพฤหัสต้องพักการเรียนระดับมหาวิทยาลัยออกมาช่วยครอบครัว
รับงานซ่อมโทรทัศน์แล้วก็ขายเสื้อผ้าด้วยนะคะ
หลังอาการของลูกชายดีขึ้นครอบครัวจะเดินทางไปขอโทษเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์อีกครั้งนะคะ
ตอนนี้พักอยู่ที่บ้านนะคะและพร้อมจะชดเชยค่าเสียหายเท่าที่จะมีความสามารถที่จะชดใช้ได้
เพราะตั้งแปดสิบล้านบาทคุณแม่พูดคุยกับทีมข่าวทั้งน้ำตาแบบนี้เลยนะคะ

เขาเป็นคนดีเขาขยันทำงานเขาขยันทำงานเขาทำงานเหนื่อยมาก
เขารับผิดชอบในครอบครัวนี้เขารับหมดเขาเขาแบบว่าเขาหลายอย่างแบบ
เขาต้องการหารายได้เขารายได้เสริมอะไรเขาแบบหลายมาหลายอย่างนะ
มาทุกอย่างที่ว่าเพื่อให้ครอบครัวเราอยู่ได้เราต้องต้องรับผิดชอบน้องส่งน้องเรียน

ไม่รู้จะพูดว่ายังไง

จากส่วนราชการเบื้องต้นพบว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ไม่เข้าข่ายที่จะได้รับการช่วยเหลือเยียวยาด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นอุบัติเหตุไม่ใช่สาธารณภัยนะคะ
รวมถึงไม่ได้อยู่ในพื้นที่ความมั่นคงด้วย
เรียกค่าเสียหายกับคู่กรณีก็คือคนขับรถนายพฤหัสเนี่ย
ส่วนจะได้หรือไม่ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์ของศาล

ยังไม่ได้รับการติดต่อจากญาติของคู่กรณีแต่อย่างใดนะคะ
ทั้งนี้สาเหตุหลังจากที่ผลตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ออกมา
พนักงานสอบสวนก็เรียกจะเรียกตัวนายพฤหัส
ก็คือคนขับรถเก๋งคันนี้มารับทราบข้อกล่าวหา
ขับรถโดยประมาททำให้ทรัพย์สินเสียหายและขับรถขณะเมาสุรา
รวมถึงจะเชิญเจ้าของร้านเฟอร์นิเจอร์และร้านขายเหล็ก

เพื่อสรุปหาความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดต่อไปนะคะ